ก่อนหน้านี้สาเหตุที่เขาออกมาเพราะอะไรอะครับ ก็
คงจะมีเรื่อง เอ่อน้อยอกน้อยใจกับภรรยา
แต่ผมก็ ไม่ทราบว่าจะรุนแรงขนาดไหน
แต่ว่าโดยลักษณะนิสัยของ พี่ชายก็เป็นคนน้อยใจเก่ง
น้อยใจคิดมาก แล้วก็ชอบที่จะ
ที่จะ หนีหนีอย่างเงี้ยเป็นกิจวัตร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

เขาบอกว่าเขาเคยมา แต่ว่าผมว่าเขาเขาเขาหลงมามากกว่า ไม่ไม่ ไม่ใช่ไม่
คือเขามาเองหรือหรือว่าท่านอดีตกำนัน อื่นไปรับ ไม่
รู้จักทางทางที่วัดบางพลีอีกทีหนึ่ง
พลีใหญ่เนาะ แล้ว กำนันเขาอยู่ตรงนั้นเขาก็เลย

ออกไปบ้านไปทานข้าวไปอาบน้ำ

ที่ไปลืมไว้ตรงไหนก็ไม่ไม่รู้
สาเหตุที่พี่เด่นออกจากบ้านเพราะอะไรครับ

เขาไปพาไปทานข้าว นะครับ มีความสุขมากเลย นะครับ ชีวิตผมเจอน้องแบบนี้ดีใจมากๆเลยครับ นะฮะเพราะว่าเขาให้ความสุขผมด้วย แล้วก็ให้ความสุขกับ พี่ๆน้องๆหมดทุกคน ดีมากเลยครับ
ออกมากับใครอะครับ ออกมาคนเดียวหรือมีคนพาออกมา
ผมนะฮะออกมาคนเดียวครับ นะ ผมออกมาคนเดียวถ้าถ้าถ้าเป็นพี่น้องออกมาพร้อมกันก็ ดีอีกอย่างหนึ่งอีกแบบหนึ่ง นะครับ
เพราะว่าทุกคนต่างคนต่างมีความสุขทั้งนั้นเลย นี่เรามีความสุขของเรา คนเดียวใช่ไหมฮะ
มันไม่ยังไม่ภูมิใจมาก ให้พี่ทั้งพี่ทั้งน้อง พ่อแม่มาอย่างนี้โธ่มีความสุขมากเลย
ทำไมต้องออกมาจากบ้านนะครับ เพราะอะไร

คือพอออกจากบ้านแล้วมันมันมันมีบรรยากาศ
มันการดูบรรยากาศของแต่ละที่ไม่เหมือนกัน นะฮะเพราะแต่ละที่เนี่ยบรรยากาศสวยแบบอย่างก็ไม่เหมือนกัน
สวยคนละแบบมันทำให้เรามีความสุขมากๆเลย
พี่เด่นออกมานี่พี่เด่นทะเลาะกับพี่ตือหรือเปล่า
ที่ว่าพี่เด่นน้อยใจนี่ไม่ใช่ใช่ไหมครับ เกี่ยวไหม มัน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
มีความสุขแต่ละที่แต่กับพี่กับน้องแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะแต่ว่าเมียเรายังมีความสุขเรายังมีความสุขมากจริงจริงเพราะว่าเราได้หยิบได้ดีเพราะเมียนะฮะถ้ากลัวของเราเองสู้อีกนานเลยนี่เพราะเราได้หยิบได้ดีเพราะเมียของเราแล้วพี่น้องเขาช่วยกันทำให้เรามีความสุขเพราะฉะนั้นหายากพี่เด่นโกรธโกรธ
มาใช้ชีวิตเฉยๆคือคือเรามีความสุขหลายแบบ แต่ละคุณลองลองเนี่ยบางครั้งก็คุณมีความสุขแบบหนึ่งนี่แบบหนึ่งคนละแบบ
อย่าง ใช่ไหมฮะแต่ว่าเนี่ยอย่างเงี้ย ผมก็มีความสุขแบบแป๊บ
จะกลับบ้านตอนไหนรู้ไหม ตอนที่ว่าเรานอนคนเดียวกลัวผี
อยู่คนเดียวมันเงียบมันเหงาอะใช่ไหมฮะเอา จริงอะคุณลองดิ อืม
อยู่กันแล้วมองไปไม่หาอะไรโอ้ย แล้วผีเนี่ยเหมือนคนอื่นที่ไหนล่ะ
เวลาไปดูทีวีใช่ไหมหรือดูหนังดูละครสมัยก่อนเนี่ย
โอ้น่ากลัวนะต้องเกาะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมฮะ
เราเราก็มีนิสัยเอาเก่าๆมาแล้วเราก็กลัว ไม่มีอะไรครับ
ที่พี่เด่นมาอยู่นี่พี่เด่นสบายใจไหม สบายดีครับ เพราะเราสบายคนละแบบ เหรอ
อยู่บ้านแล้วก็สบายอีกแบบหนึ่งอยู่โน่นสบายอีกแบบหนึ่ง เออ อืม
มันมันบรรยากาศมันเปลี่ยนแปลงให้เรา สนุกสนาน เราอืม
เราได้พี่น้องแบบนี้เรามีความสุขครับ แล้วก็ทำให้เรา คิดถึงพ่อแม่เราด้วย
ว่าเออนี่พ่อแม่เรานะเขาจะมีความสุขขนาดไหนถ้าเขาเห็นแบบนี้
โอเคขอบคุณครับ บางที

นะครับ เราเราก็เราก็เขินเนี่ย แม่เราเราสู้พี่สู้น้องไม่ได้เลยดูสิ
แล้วตอนที่เราทำงานในวงการกับตอนที่เราไม่ได้ทำตอนเนี้ยมันต่างกันไหมครับ
ต่างที่ครับ พอเราเราได้ทำงาน เราได้ทำงานใช่ไหมเราก็มีความสุข
พอเราไม่ได้ทำงานเราได้แต่ดูคนโน้นทำนี่ทำโอ้เราอยากทำมั่ง
ใช่ไหมจะได้ช่วยพี่ช่วยน้องทำให้เรามีความสุขกัน
ถ้าไม่ได้ทำแล้วเราเนี่ยเหงา อยู่บ้านเหงา
ครับ เนี่ยความสุขของเรามีอย่างนี้ฮะเราก็เลย
ก็เลยอยากออกมาสูดอากาศข้างนอกบ้าง
ใช่ครับ แล้วอย่างผมเนี่ยดูดิผู้สื่อข่าวเนี่ย
ที่พวกคุณเนี่ยผู้สื่อข่าวเนี่ย มามาทำอย่างนี้แหมทำให้เราอิจฉา
แหมที่ถ้าเราไม่เราไม่ทำให้เรียกเรามั่งใช่ไหม

เนี่ยคุณเนี่ยคุณเห็นผมเห็นคุณสองคนเงี้ยแล้วผมก็ชื่นใจ
ครับ อยากกลับไปทำงานไหมครับพี่เด่น
ถ้ากลับไปทำงานได้ฮะดีฮะดี
ไม่มีงานทำจะกุ้ม ถ้าทำแล้วเรามีความสุขครับ
อยากกลับเข้าไปทำงานเหมือนเดิมที่เคยทำใช่ไหม